ใช่ไหมแล้วก็เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ด้วยไม่รู้จะไปไหน
ผมแนะนำสถานที่แล้วกันไปเที่ยวที่นี่เลยครับ

ไปยังที่นี่บอกเลยว่ามีร้านอาหารดีอาหารเด็ดแถม

ไปที่นี่ครับโอ้โหแถวอุทยานหินเขางู

แล้วก็ไปกินอาหารร้านนี้นี่นี่ชี้ น่ากิน น่า ทาน โอ้โหน่า ทาน นะ
ชื่อร้านหน่อยขอชื่อร้านหน่อยชื่อร้านอะไร อืม

ก็ร้านไหน ร้านนี้ไงคะ ก็ร้านไหน
ร้านนี้ก็คุณเล่าอะค่ะแล้วคุณจะมาถามร้านไหนทำไมอะ
ไม่ได้ถามทำไมชื่อร้านอะชื่อว่าร้านไหน
ก็ร้านนี้ก็บอกอยู่คุยกันไม่รู้เรื่องหรือไง
ถ้านั่งอธิบายผมว่าเวลาของรายการตลอดข่าวของเราไม่
สรุปว่าร้านนี้ชื่อว่า

พูดสิว่าร้านนี้ชื่อว่าไหน
โอเคแล้วร้านนี้อยู่ที่ไหน
ที่บริเวณอุทยานหินเขางูจังหวัดราชบุรี

ที่เห็นเนี่ยสิบเก้าบาท

คุณอยากจะไปวันไหนในช่วงเดือนนี้คุณจัดได้เลยนะครับ

คุณพ่อจะได้แบบว่าไปเที่ยวด้วย
ได้กินอาหารอร่อยใน ราคาประหยัดนะครับถูกต้อง
เขาว่ากันว่าอุทยานหินเขางูแห่งนี้เป็นอุทยานหินที่สวยที่สุดในเมืองไทย
ไปถามเจ้าของร้านกันหน่อยดีกว่าว่ามีไอดงไอเดียอะไรมาจากไหนสำหรับเมนูนี้
นายสุรศักดิ์อัครพุทธิพรนะครับ
เขาเล่าว่า ข้าวชุด เมนูเศรษฐกิจพอเพียงราคา สิบ เก้า บาทเนี่ย ปกตินะบอกตรงๆราคาก็ ระดับหนึ่งนะ ก็เลยตั้งเมนู ในราคาที่ ราคา ราคานี้ขึ้น มา ครับก็เนื่องด้วยเดือนนี้ เป็นเดือนของ
บาทแต่ตอนนี้ลดเหลือสิบเก้าบาทเพื่อเป็นการฉลองวันพ่อในรูปแบบของเศรษฐกิจพอเพียง
เนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนวันพ่อในหลวงราชการที่เก้าไง
ข้าวชุดเมนูเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีสามเมนูสั่งได้เลย
คือผัดกระเพราไข่ดาว ข้าวคั่วกลิ้งไข่ดาว แล้วก็ข้าวไข่เจียวหมูสับ อันนี้ก็น่ากิน

พรีเซนเตอร์หลักยืนชี้นิ้วให้ดูอยู่แล้ว
สั่งได้เลยอยากได้แบบไหนคือเลือกเนื้อสัตว์ได้นะจะเป็นไก่หมูนะ
หรือว่าเนื้อได้แล้วแต่เลยคือเขาเริ่มขายตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคมแล้ว
แล้วก็โปรโมชั่นนี้จะมีไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมปีนี้นี่แหละ จ้า
นอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีกาแฟสดอาหารขาวหวานอีกมากมาย

ใช่ครับแล้วเมนูอื่นนะ

ไข่ตุ๋นทะเลหม้อไฟ

สุกี้กระทะร้อน จัดมา
ส้มตำทอดดอกสโหน่
แล้วก็ข้าวผัดกุญเชียงปู

จริงสั่งทุกเมนูกินให้หมดนะ

ของอร่อยทั้งนั้นเป็นสถานที่ดีนะ

เพราะอะไรรู้ไหมผมเคยไปแล้ว

ราชบุรีไปทุกครั้งไปทุกทีก็ติดอกติดใจ